เมื่อวานคุณสุภาษาราคุณไม่ได้มา
ที่นครศรีหลุดไปตั้งสิบตัว

ตอนนี้คืบหน้าล่าสุดสี่ตัวที่เหลือจับได้ทั้งหมดไหม

ทีมหนึ่งไปทางสองทีมสองไปทางซ้ายทีมสามไปทางสี่และทีมสี่คอยประกบหลังทีมสี่ทีมห้าทั้งหมด
ขอใหม่อีกทีค่ะ ได้แค่นี้รอบเดียว
คุณผู้ชมฮะนี่คือความคืบหน้าในการติดตามตัวจราเข้จำนวนทั้งหมดสิบตัวที่หลุดมาอย่างที่ผมบอก
จับได้แล้วหกเหลืออีกสี่ ไปหลุดอยู่แถวไหนแถวแถวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือชาวบ้านหมู่สี่นั่นแหละเขาเป็นคนแจ้งไปแล้วก็ตอนนี้ได้กลับมาทั้งหมดแล้ว
เพราะว่าอะไรทีมกู้ภัยสมาคมสยามรวมใจปู่อินทุ่งใหญ่จับคืนมาทั้งสี่ตัวที่ตามจับไม่ได้เอามาได้แล้ว
นี่ต้องจับตอนกลางคืนบางทีหลายคนงงสงสัยเอ๊ะทำไมต้องไปจับไอ้เข้ตอนกลางคืน
จะตาย ถูกเราไม่เห็นมันใช่ไหมล่ะแต่ตอนกลางคืนเราจะเห็นได้จากสายตาของมัน
ตาของมันเวลากระทบกับไอ้แสงไฟที่ส่องไปมันจะเห็นเป็นประกายเลย
แล้วไอ้เข้บางทีมันหากินตอนกลางคืนมันโผล่ออกมากลางวันมันชอบนอนอาบแดดมันจะชอบหลบไง
กลางคืนมันเลยสามารถจับได้แบบนี้และจับได้ทั้งหมดสี่ตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับ
คือเขาบอกว่าไปเจอนะบางตัวหนีไปไกลลาวประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรจากจุดที่มันหลบหนีออกมา
ก็ยังหาได้ครับคุณผู้ชมสรุปแล้วนะครับก็สามารถจับจราเข้มาได้นะ
คือขนาดที่จับมาเนี่ยก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากมายแต่ก็พอประมาณอยู่
คือมีขนาดประมาณความยาวนะสักเมตรหนึ่งน้ำหนักห้ากิโลกรัม
ผมว่าก็พอกันกับสุนัขตัวน้อยมันก็พอประมาณนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ
ทั้งหมดทั้งมวลจับมาได้นะแล้วก็เอาไปคืนสู่บ่อของมันที่พักเลี้ยงของมัน
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำการปรับปรุงบ่อด้วยเพราะมันมีรูอยู่ไง
ไม่ใช่ไปใส่ที่เดิมเอาไปเหมือนเดิมรูยังมีเหมือนเดิมมันก็ออกมาดิ เอา ต้องซ่อมแซม
ก็ทำการซ่อมแซมแล้วเดี๋ยวจะมีระบบในเรื่องของการดูแลให้มันเคร่งครัดมากกว่านี้
ไม่ปล่อยให้มันหลุดออกมาเข้าใจแหละบางคนอาจจะบอกว่าจราเข้เลี้ยงหลุดมา
มันก็ไม่ไปทำอันตรายผู้คนหรอกมัน หากินเองไม่ เป็น มัน ไม่เคย มัน ไม่เคยไปล่าสัตว์
แต่ถ้าลองหลุดออกมาแล้ว มันเป็นได้หมดแหละฮะใช้เวลาสักพักเดี๋ยวมันเป็นฮะ
สักสามเดือนไม่ได้กินอะไร เออเดี๋ยวมันได้เรื่องเดี๋ยวมันออกมาหากินฮะ
ใช่ค่ะ จับได้ก็ดีแล้วนะคะ